ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวของเทคโนโลยีในโลกยานยนต์มาฝากครับ
เคยเจอไหมครับรถจักรยานยนต์วิ่งถอยหลัง
ถ้ายังเราตามไปดูพร้อมกันครับ
เขาแค่สลับโครงสร้างรถเอาหน้าไปไว้หลังเอาหลังมาไว้หน้า
ว่าแต่แบบนี้งงไหมครับคนขับคนดูงงง
และนี่คือจักรยานยนต์แนวใหม่ที่จะออกมาเพื่อปฏิวัติท่ายกล้อตีลังกาให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณในพริบตา

ตอบให้ตัวเองหรือยังครับทำออกมาเพื่อ
การขับขี่รถจักรยานยนต์ให้ปลอดภัยและถูกกฎหมายมันต้องสวมใส่หมวกนิรภัย
จากนั้นสังเกตซ้ายขวาเมื่อพร้อมก็ออกไปแตะขอบฝากันเลยครับ
เร่งมือนิดนะครับลูกค้าเขารอกางเกงอยู่
ปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยียานยนต์ในยุคสมัยเมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา เสียดายถึงวันนี้ยังไม่มีการต่อยอดจากค่ายผู้ผลิต